ตอนแรกเลยเขาจะเขาจะจ้างทนาย เขาขอให้ช่วยช่วยหน่อยว่า
พอเขาติดต่อคุณสงกรานต์ได้ คุณสงกรานต์เนี่ยสามารถ เอ้ย
ได้จัดทีมทนายไว้ให้เขาและคนหนึ่ง เสร็จแล้วก็ นัดให้มาเจอกัน
เรียกเงินครั้งแรกว่าหกหมื่นแล้วเสร็จแล้วตอนหลังก็มาเพิ่มเป็นหกหมื่นห้า
พอได้เงินมาแล้ววันนั้นก็ประคอยกันที่สารอาญานะครับ
แล้วเขาก็บอกเขาต้องเอาเงินขึ้นไปคนเดียวนะ
เพราะถ้าเดี๋ยวขึ้นไปคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเห็นพวกผม
เขาก็เลยเราก็เราก็เลยต้องปล่อยเขาขึ้นไป
พอขึ้นไปลงมาเราบอกแล้วหลักฐานการการจ่ายเงินไม่มีเหรอ เรื่องของช่อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นเพราะ
ว่าเขาหลงเชื่อเข้าใจว่าไอ้ตัวไลน์เนี่ยเป็นของพี่ทนายเขาถึงมีการส่งมอบเงินให้
ไม่ใช่ไลน์พี่ เพราะว่าพี่ไม่เคยเอาภาพนี้มามาทำเป็นเป็นเป็นเป็นโปรไฟล์ในไลน์แล้วก็ไม่เคยสนทนาไม่เคยรู้จักเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยทนายสงการห่างหายไปนานเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าคดีล่าสุดไม่รู้จะแนะนำว่าตำแหน่งเป็นอะไรกันแน่

แต่ว่าวันนี้มาเป็นผู้เสียหายด้วยทนายสงการนะคะ
เพราะว่าถูกเอาไปอ้างชื่อในการติดต่อกับเหยื่อ
แล้วก็เรื่องนี้นอกจากทนายสงการเป็นเหยื่อแล้ว
คนในครอบครัวกันเองเป็นคนทำ
ให้คนในครอบครัวเดียวกันเป็นเหยื่อค่ะ
ที่เราพูดถึงนี่คือความสัมพันธ์ของคนที่เป็นหลาน
คือลูกของน้องสาวกับคุณลุงคุณป้าของผู้หญิงคนนี้นะคะ
แล้วก็ถ้าดูประวัติย้อนไปผู้หญิงคนนี้เนี่ย
มีคดีในลักษณะของการแอบอ้างเอาชื่อเอารูปเอาภาพ
ไปใช้ในโซเชียลมีเดียเพื่อให้คนโอนเงินมาหลายต่อหลายคดี
แล้วก็ตำรวจเนี่ยมีหมายจับ แล้วก็ไปเอาตัวมาได้แล้ว
เป็นของสนประชาชื่นนะคะสำหรับคดีนี้
สนประชาชื่นไปเอาตัวมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายได้รับการประกันตัวออกไป
ซึ่งคนที่จ่ายเงินประกันตัวก็คือญาติกันเอง
คือเอางี้ค่ะคุณผู้ชมคือไปหลอกคนในครอบครัว
แต่คนในครอบครัวยังต้องช่วยเพราะอย่างไรซะก็เป็นหลานเป็นลูกของน้องนะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันคือมันจะมีการเล่าหลายเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชม
คืออีลุงตุงนังมากแม้กระทั่งเพจแหม่มโพดำยังโดนเอาไปอ้าง
หรือถ้าใครติดตามข่าวก่อนหน้านี้เพจที่สำหรับคนรักหมารักแมว
อยากจะช่วยเหลือหมาแมวต่างเนี่ยนะคะ
ก็โดนเธอคนนี้แล้วก็เพื่อนสนิทของเธออีกคนนึงนี่แหละ
ที่กระทำร่วมกันมาหลายคดี
ถ้าเอาจากตัวข่าวเองเนี่ยบอกว่ามีผู้เสียหายเป็นหลักร้อย
แล้วก็ตามข่าวอีกเช่นกันที่บอกว่าความเสียหายถ้ารวมกันแล้วเป็นหลักล้าน
ในขณะที่แม้กระทั่งคนที่เป็นนักธุรกิจโรงแรม
ยังบอกเลยว่าเนี่ยไปเช่าเป็นรายเดือนติดอยู่ตั้งหลายแสน
คือลักษณะของการทำขออนุญาตเรียกแบบนี้นะคะ
คือมันก็เข้ารักษณะของมิจฉาชีพแล้วก็ทำอยู่หลายคดี
แล้วก็คุณผู้ชมก็อาจจะอ่านอ่านข่าวแล้วก็มันก็มันคนไหนไม่เห็นจะมีชื่อซ้ำเยอะ
เพราะเธอคนนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อนามสกุลหรือแม้กระทั่งชื่อเล่นก็หลายครั้งอยู่นะคะ
เดี๋ยวไล่เลี่ยงกันทีละทีละเรื่อง
ท่านแรกประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ในวันนี้ในฐานะผู้เสียหายนะคะทนายสงการอัจฉริยทรัพย์ค่ะ
ผู้เสียหายอีกหนึ่งท่านเป็นลุงของผู้หญิงคนที่ว่านี้นะคะคุณสัตภพลรื่นเกษม
อีกหนึ่งท่านมีศักดิ์เป็นป้านะคะก็คือคุณอาศิชารื่นเกษม
คือเนี่ยเป็นคุณลุงคนที่หนึ่งแล้วก็คุณป้าคนที่สอง
ส่วนคุณแม่ของเธอเป็นคนที่ห้าของครอบครัวนะคะ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือที่ฉันไล่เลียงเยอะหน่อยเพราะว่าคือไม่รู้จะไม่รู้จะเลือกคุยเส้นเรื่องไหนก่อน
คือถ้าเรื่องของทนายสงการเรื่องหนึ่งซึ่งมันเกี่ยวกับทางนี้
แต่ถ้าจะเอาเจ้าตัวเขาเป็นหลักเนี่ยคุยได้หลายเรื่อง

แล้วก็เคยไปโฆษณารับเงินบริจาคช่วยน้องหมาน้องแมว
แล้วก็ปรากฏว่ามีเพจหลายเพจไปเปิดโปรงเข้า
เลยถูกดำเนินคดีที่สนประชาชื่น
แล้วก็ตำรวจก็ดำเนินคดีฐานช่อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่น
คดียังอยู่ที่ศาลอาญาอยู่เลยนะครับ ก็มาก่อเหตุอีก
คือเส้นเรื่องของทนายสงการเนี่ยเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเอาเรื่องนี้เนี่ยที่มาเกี่ยวกับทนายสงการเนี่ยเรื่องเดียวกัน
คือเรื่องเดียวกันก็คือเขาเอารูปโปรไฟล์
คือเอารูปจากภาพผมในเพจที่นั่งบนแท่นแท่นหนึ่งมีงูอยู่
แล้วก็มาทำเป็นรูปโปรไฟล์ตัวเองแล้วไปหลอก
แล้วไปหลอกคนนู้นหลอกคนนี้ครับว่าเป็นผม

แล้วก็ที่สำคัญไปหลอกบนสารอาญาชั้นสองนะครับ
คืออันนี้เกี่ยวกันทั้งหมดหนึ่งเรื่อง
แต่ถ้าแยกเฉพาะคุณลุงคุณป้าของพีรดาเนี่ยหลายเรื่องเลย
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ไม่เป็นไรเป็นหลานไม่เอาไม่เอาไม่เอาความกัน ครับ
แต่รอบนี้ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
คืออันนี้คืออารมณ์ถูกไหมคะคือไม่ไหวแล้ว
เพราะโดนหลายครั้งแล้วถูกต้องนะคะ
คือบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าทำบนศาลเรายอมไม่ได้
ก็คือไปหลอกเขาอาศัยความน่าเชื่อถือบนสารอาญาไปหลอกเนี่ย
ไม่ได้นะครับยอมไม่ได้เด็ดขาด จะถามทนายสงการว่าวันนี้คุณทำ
จะต้องไปหาท่านเลขาสารวุฒิ คือเนื่องจากว่าในเรื่องนี้นะครับมีการใช้สารเนี่ย อ้างความน่าเชื่อถือเพื่อหลอกเหยื่อ
อ้างว่า ผมเนี่ยว่าความอยู่ชั้นบนกับ ทีมทนายความ อ่า อ่า
และเขาเอาเงินไปหก หมื่นห้าอืม
โดยตัวของเอ่อพี่คนนี้นั่งรออยู่ชั้นสอง
เสร็จแล้วบอกว่าเอาเงินไปให้ขึ้นชั้นศาล
ให้กับทีมทนายสงกรานต์ แล้วเสร็จแล้วลงมาบอกกลับบ้านได้แล้ว อ่า
เขาก็สงสัยถามว่าแล้วใบแต่งของทนายไม่มีไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้าน อ่า
แล้วต่อมาก็มีการให้เขาโอนเงินอีกสองครั้งครั้งละ
สามหมื่นสองหมื่นคราวนี้ เขาเกิดชงนนี่ฮะ อืม
ก่อนหน้านี้เอ๊ะทำไมไอ้ไลน์ทนายสงการโทรมาไอ้คุยกันทุกวัน
ส่งข้อความกระจิ๊บกระจ๊าบคุยห่วงใย
ตีหนึ่งตีสองยังส่งไลน์มาคุย
แล้วอยู่พอรับเงินเสร็จปุ๊บคนนี้เงียบแล้ว

ตั้งชื่อไลน์แล้วก็ที่สำคัญ
เขาบอกว่าเขามีอะไรนะไอดีไลน์ผมด้วย
ให้กับตัวของคุณลุงเขาคุณลุงเขานะฮะ
แต่ถ้าเกิดคนอ่านไลน์ที่เขาสนทนากัน

ทำไม มันภาษาไม่ใช่ภาษากฎหมาย มันมั่ว
แนะนำมั่วมีที่ไหนบอกว่าเนี่ย
ต้องอ้างทำแบบนู้นแบบนี้เดี๋ยวไปจับคนนั้นจับคนนี้

เดี๋ยวให้มาเล่าเรื่องแต่เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนว่าที่
ที่ทนายสงการไปเข้าพบ
เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมคุณสารวุฒิเบนจกุล
ผม ถือว่า เป็นการประพฤติไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล เพราะว่า
คือเนื่องจากครั้งที่หลอกคุณลุงคุณป้าของเขา
คือพาไปบอกว่าจะเอาเงินไปให้ทนายสงการ

คือเขาก็บอกแล้วว่าถ้าไม่เจอ

ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเคยคุยแต่ไลน์
ก็คืออาศัยศาลไงถ้าอย่างนั้นถ้าเกิด

จึงเป็นเหตุว่าทำไมถึงมองว่าเขาละเมิดอำนาจศาล
ถูกครับประพฤติไม่เรียบร้อยฮะ

สารและผลกระทบนะครับ เราต้อง อ่าทนาย

หนึ่งทำในศาลผมยอมไม่ได้

หรือเพจเกี่ยวกับคนรักสัตว์อีกหลายเพจเนี่ย

เพราะว่าในข่าวมันมีหลายชื่อค่ะ คือเดี๋ยวลองอ่านชื่อก่อน
คือชื่อชื่อพีรดาโสพิษณพรางเนี่ยหลานเรา แน่ ใช่ครับ
ชื่อปรางระวีธนสุขโสธิดาเนี่ย หลานเรา ใช่ครับ ใช่ครับ
คนเดียวกันด้วย เขานั่นแหละ ใช่ไหมคะ คนเดียว ใช่ครับ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอ่า ชื่อเล่นเนี่ยชื่อเล่นตกลงมีกี่ชื่อคะ
มีสองชื่อครับ ใช่ ชื่อเล่นสองชื่อ ชื่อตั้งแต่คุณแม่ตั้งให้เนี่ย
ชื่อแคร์ครับ ชื่อเล่นชื่อแคร์แล้วตอนนี้ ชื่อเหมยด้วย
เหมยใครตั้ง ค่ะ เหมยเหมยนี่มาที่หลัง ที่เขามาเปลี่ยนแฟนใหม่
ของเขาเอง อ่าคือเอางี้นะคะถ้าเอาเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปว่า
ก่อนหน้าที่คุณลุงคุณป้าจะมาจะมาแจ้งทนายสงการเนี่ย
คือก่อนอันนี้ทนมาหลายคดีแล้วเอาคดีนี้ก่อน
คดีนี้เริ่มเรื่องเนี่ยเขาไปบอกคุณลุงคุณป้าว่าอะไรคะ?
เริ่มเรื่องก็คือตอนที่เขาอยู่ในเรือนจำเราก็ไปเยี่ยมเขา
คือมันมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าคือคนที่ไปเยี่ยมญาติญาติพวกเขาอะ
เขาก็เลยฝากบอกมาเขาก็เลยให้ทางคนที่ไปเยี่ยมญาติเขาเนี่ย
โทรกลับมาบอกเราแล้วเราก็ไปเยี่ยม ค่ะอ่า
แล้วเขาก็แจ้งให้ฟังว่ามีเหตุการณ์อะไรมั่งอย่างนั้นอย่างนี้
เขาบอกให้ช่วยเขาหน่อยอะไรอย่างนี้เราก็เลยช่วยก็ช่วย
เขาก็พูดทำนองว่าออกมาเนี่ยเขามีเงินที่ศาลยึดอยู่ อ่า
เป็นล้าน ออกมาเดี๋ยวก็จะเคลียร์ให้ได้อะไรได้ให้ช่วยหน่อย
พอ พอช่วยออกมาแล้วเนี่ยก็ค่อยๆมาแสดงฤทธิ์เดชแบบนี้แหละครับ
เขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเพราะคดีอะไรคะ?
คือตั้งเพจรับเงินบริจาคหมาแมว
คดีเก่าเนี่ยแหละครับไป หลอกเขาคนก็แห่กันบริจาค มากมาย ในโซเชียลเรื่องนี้ดังมาก อ่าคดีเก่าอ่า อ่า คดีนั้นนั่นแหละ
ถ้าบอกว่าตัวผู้ต้องหาที่เป็นหลอกรับบริจาคเงินหมาแมวชุดนี้เลย

แล้วตอนที่ติดต่อคุณลุงคุณป้ารอบนั้นเนี่ยก็คือว่าช่วยหน่อย
เดี๋ยวออกไปเคลียร์เงินให้มีเงินเป็นล้าน
พออันนี้คือเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะที่บอกว่าอยู่ในเรือนจำ
ก็ช่วงช่วงปลายเดือน เอ่อ ปลายเดือนพฤศจิกา
เพิ่งจะผ่านมาช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ประมาณนั้น

ขออนุญาตเรียกคุณลุงคุณป้าตามเขานะคะก็เลยไปช่วย
ใช่ไหมคะพอช่วยออกมาอ้าวยังไงต่อ
พอช่วยออกมาแล้วเขาก็ไปอยู่ที่บ้านสักพักหนึ่ง
ก็มามีปัญหานี่แหละฮะคือบอกว่าจะต้องหาทนายสู้
ต้องเป็นทนายไม่ใช่ทนายที่ศาลนะ
เพราะถ้าทนายที่ศาลเนี่ยเขาจะบอกให้เรายอมรับอย่างเดียว
ก็ต้องติดคุกต้องให้เราหาทนายที่เป็นเอกชน
หรือว่าทนายที่เก่งหน่อยเพื่อที่จะได้ต่อสู้ได้
เขาก็บอกแล้วตอนหลังเขาก็มาอ้างว่า
คุณทนายสงการเนี่ย

เขาก็เลยมาได้เจอ

ได้จัดทีม ทนายแต่งตั้งคนหนึ่งขึ้นมาให้ อืม
เพื่อให้เขาหาเงินไปแต่งตั้งทนายคนนี้
มาเป็นทนายประจำตัวเขาเพื่อจะสู้คดี
และที่สำคัญนิดนึงครับพี่บอกให้หมด
เขาเอา ไอ ดี ไลน์อ้างว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ผมให้ด้วยหรือเปล่า
ให้ครับแต่เดี๋ยวมันทีละตอนครับ
คือเขาบอกว่าเขาติดต่อทนายสงการได้แล้ว
ทนายสงการมีทนายคนหนึ่งที่จะมา

ผมไม่มีเวลาส่วนมากเนี่ยผมรับคดียากมาก
ทีนี้เขาอ้างว่าติดต่อทนายสงการได้
ทนายสงการมีทนายให้คนนึง มีทีม

แล้วเสร็จแล้วก็เขาบอกต้องหาเงินช่วย
ก็เอาเงินก็ทีแรกว่าจะหกหมื่น
แล้วตอนหลังอยู่ดีก็มาบอกหกหมื่นห้า
พวกเราก็วิ่งเต้นหาให้หาจนได้

เขาจะขึ้นมาให้เองให้ไป หาเงินเอาเงินมาปุ๊บ อา
ก็อย่างที่เล่าเมื่อกี้ครับพอมาถึงศาลแล้ว

หลักฐานล่ะที่ว่าจ่ายเงินไปแล้ว
เซ็นใบตรงใบแต่งอะไรไม่มีหรือ

พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยมาเซ็นเพราะวันนี้มันเย็นมากแล้วอะไรทำนอง

ไปหาแฟนแฟนที่เป็นผู้ชายเข้ามา

เมื่อวันพุธเนี่ยเขาจะต้องไปเซ็น
ไปเซ็นเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินที่โดนสาร

เขาจะเอาที่ทันสถาน

แล้วก็ยังไงก็ไม่ทราบทีนี้ก็หายไปเลย

ว่าไอดีไลน์นี่มันที่หลังคือ
ตอนที่หายไปนี่ เขาโดนอุ้มไป อืม อื

ตัวเขาอ้างว่าเขาโดนอุ้มอ่าเขาว่าโดนใครอุ้ม

คือเขาว่าตำรวจมาเอาตัวเข้าไป นอกเครื่องแบบ อ่า อ่า
บอกรู้ได้ไงว่าเป็นตำรวจเขาบอกเห็นมีปืนกับกุญแจมือ อ่า
แล้วก็มีกลิ่นเหล้าด้วยตำรวจไม่รู้นะฮะ

แล้วก็พาขึ้นรถพลิกอัพสีขาวปิดกระจกดำมืดอันนี้
แล้วก็นั่งไปต้องนานก็ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงถามก็ตอบไม่ได้
แล้วก็เสร็จแล้วก็เลยพอไปถึงที่กักขังแล้วก็
ต่อญาติติดต่อญาติเขาเลยได้บอกเรา
เขาก็เลยได้บอกเราว่าให้ช่วยหน่อยอะไรอย่างนั้นทำเสียงโอดโอย

ของพีรดาถึงได้ติดต่อทนายสงการ

เอาไอดีไลน์ปลอมพูดคุยกัน ที่แนะนำไปผิด ช็อตๆก่อน

มาไถ่ตัวนะอะไรต่าง อ่า เออ

ตอนที่เขาบอกว่าเขาถูกอุ้มไป

แล้วเขาติดต่อกลับมาได้ตอนนั้นเอกใจไหมคะ?
ถ้าโดนไปทำไมติดต่อได้

เขาพยายามจะบอกว่าเขาโดนรีดใช่ไหม
คือให้ตัวเขาเนี่ยติดต่อญาติ
เพื่อให้บอกว่าเอาเงินให้เขา
เขาก็เลยให้ไอดีไลน์ทนายสงการไป

ทนายปลอมมาที่คุยกันนะครับ ปลอม

คุยกับคนนั้นทนายสงการคนนั้นอยู่นานไหมคะ?
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้มั้งอาทิตย์หนึ่ง

สมมุติเราส่งไปปุ๊บเขาอ่านเลยแล้วเขาตอบเลยไหมคะ?

ตอบแล้วบางทีก็อ้างว่าเดี๋ยวผมจะมาทำธุระ

ผมถามว่าวันนี้จะไปไหนก็บอกจะไปต่างจังหวัดมั่งอะไรมั่งอะไรเนี่ย
คุณลุงพยายามจะนัดเจอทนายสงการคนนั้นไหม?
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมถามว่าวันนี้วันนี้คุณทนายจะไปที่ไหนหรือครับ
เขาบอกวันนี้ผมจะต้องออกต่างจังหวัด
เขาไปลงพื้นที่เขาบอกอย่างนี้ไปลงพื้นที่
ผมก็เลยไม่ได้ไปคือกะจะอยากจะไปเจอก่อน
ก่อนที่จะโอนเงินครั้งสุดท้ายนี่แหละ
คือตั้งแต่คุยกับทนายสงการในไลน์คนนั้นน่ะ ครับ
เขาให้โอนเงินกี่ครั้งคะ มีไหม

เขาเพียงแต่บอกว่าให้พยายามช่วยพีรดาออกมาให้ได้

คือตัวทนายปลอมพยายามให้หาเงินอย่างเดียว

ในข้อความที่ส่งมาเป็นร้อยข้อความเนี่ย

ผมทำคดีมาเยอะแยะผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะ

แล้วก็ไปอ้างสารอ้างว่าเงินอยู่ที่นั่นเป็นกี่ล้านกี่ล้าน
นี่เขาก็เชื่อเขาก็มีกำลังใจที่จะหาเงิน
มาโอนให้หลานอีกก็ โดนไปอีกห้าหมื่นใช่ไหม อา

รอบรอบที่เขาคุยกับทนายสงการปลอมเนี่ย
ตกลงคุณลุงคุณป้าโดนไปเท่าไหร่คะ?
ก็อีกห้าหมื่นครับโอนไปครั้งแรกสามหมื่นแล้วอีกครั้งหนึ่งสองหมื่นครับ
รวมแล้วทั้งหมดรอบนี้แสนกว่า

ใช่ไหมคะหกหมื่นกว่าไปแล้วแล้วก็ประมาณห้าหมื่นใช่ไหมคะ

ทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนตอนที่คุยอะตอนที่คุยไลน์ คุณลุงเป็นคนคุยตลอดเลยใช่ไหม

ได้ปรึกษากันไหมคะมันจะใช่ไหมทำไมไม่ได้เจอกันสักที

เขาออกโทรทัศน์บ่อยนะเขาจะคุยกับเราอย่างนี้เหรอคือสงสัยไหมคะ
ผมสงสัยแต่อยู่ในใจไงเพราะว่าคือเรายังมีความรู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือไงคือมีรูปเขา

ขึ้นมา รูป มัน เขาเอาไปเปิดอะไรบ้างเขามีนะเขามีไลน์ของทนายสงกรานต์แล้วเขามีอะไรให้อีกคะ
มีเพจไหมมีเฟซบุ๊กไหม ไม่มี
ไม่มีครับ ลายล้วนเลย

แต่เราสามารถเข้าไปดูในหน้าไลน์ได้เป็นเพจของเขา
คือเป็นไลน์เอาภาพที่ผมเจ็บปวดที่สุดเอาภาพที่นั่งใต้งูมา
ที่มันไม่มาหมดไงเอาหัวงูขึ้นบนหัวผมอย่างเงี้ย แล้วมันเสียหาย

ที่มีอารมณ์ เจ็บปวด นั่งแต่หัวงูไงบางพานขึ้นอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวนี่มันคดีซีเรียสทนายสงการ ก็คือผมผมผมผม
คือจริงแล้วถ้ามันบอกเป็นภาพละครจะไม่ว่า คนดูเขาจะโหยนี่ทนายนี่หัวงูหรือเปล่า นี่

ดิฉันควรจะโฆษณาก่อนไหมนี่อยู่ดีก็พาให้เราขำกันนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะแล้วคือคุณลุงกับคุณป้าเอกใจยังไง
คิดว่าอ๋อโดนหลอกแล้วต้องพยายามติดต่อทนายสงการของจริงแล้ว
ตอนไหนเอกใจว่าต้องหาตัวให้ได้แล้วทนายสงการ
คือว่าพอโอนเงินไปแล้วเนี่ย ยังไงคะ
ผมก็ลองถามอะไรเขาต่อไปว่าเราจะทำยังไงต่อไป

เขาก็ไม่ยอมตอบมาก็เขียนเหตุทำไมไม่ยอมตอบหรืออะไร

ผมก็เลยไม่ได้แล้วอย่างนี้
ผมรู้สึกว่าเราโดนหลอกแน่นอน

ผมเลยขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านผ่านที่ศาลอาญาผมเลยเข้าไปเลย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

ไม่แล้วใครติดต่อให้คุณได้เจอกันพบกันคะ

แล้วก็หาเบอร์ได้เบอร์ของช่องสาม

ทีนี้พอทนายสงการรู้เรื่องยังไงต่อ

อ่านดูเนี่ยมันมั่วมีที่ไหนทนายบอกว่า
เน้นให้หาเงินมาอย่างเดียวให้แกจ่ายกับคู่กรณี
แต่เพื่อความปลอดภัยของหลาน แล้วไปอ้างศาลน่ะ อ่า
มันเสียหายเพราะเงินอยู่เป็นล้าน
เดี๋ยวออกมาแล้วไม่ต้องห่วงมีเงินเป็นล้าน คือมันไม่ใช่อะ อ่า
แล้วใครจะไปทราบล่ะคะว่าภาษาแบบไหนกฎหมายไม่กฎหมาย
ให้กับหลานคนนี้อยู่หลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้
แล้วมารอบนี้โดนอีกเนี่ยนะคะ
คือทำไมเรายังไว้ใจคุณป้า
คุยไหม คุยกับคุณพี่ไหมคะว่า ก็คุยกันนะคะ

แต่นี่ว่าก็เห็นแก่ยายเห็นแก่แม่

ขอร้องช่วยหลานหน่อยเถอะอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ได้นอนไม่หลับ ผอมลงไปเยอะเลยแกก็

คือไม่ได้มีคนนี้คนเดียวเพราะตามข่าว

ทั้งกวนที่เปิดบัญชีรับบริจาคหมาแมวเนี่ยทั้งแก๊ง
และเชื่อว่ามันมีกระบวนการอีกหลายคน
แล้วก็ประวัติเขามีที่สนประชาชื่น
ไปพาดพิงตำรวจสนประชาชื่น

เขาบอกว่าตำรวจฝ่ายสืบสวนสนิทกับเขาเป็นอย่างดี
ตอนนั้นฝั่งท่านผบชนท่านตั้งกรรมการสอบเลย
เขาบอกมีการโทรผ่านลงผ่านไลน์ด้วยนะให้ใครเห็นน่ะ

อ๋อฮะ ยังไงฮะ คุยอะ

อืม ก็คือตอนที่ที่เขาว่าโดนอุ้มไป
โดนอุ้มไปที่ว่าโดนโดนตำรวจเอาตัวไปนั่นน่ะ
ก็เขาบอกว่าเขาอยู่สอนอประชาชื่น

เขาก็เลยบอกว่าอยู่ประชาชื่นแล้วก็เอ๊ะหายไป
แล้วก็ไม่ได้นั่นก็เลยไปดู
ไปดูที่สอนอเขาบอกไม่มี
ไม่มีใครไม่มีตำรวจจับมา
ไม่ได้เอาตัวมาเขาส่งไปเรือนจำแล้ว

เขาก็บอกตอนนี้เขาก็ สรุปสำนวนคดี

ตอนแล้วเลยถามว่าแล้วตกลงใคร

เขาบอกว่าออนสุธีเป็นคนแจ้ง

เพื่อนสนิทเขา ที่ถูกดำเนินคดีทั้งคู่นะครับ

เขาบอกว่าออนสุธีเป็นคนแจ้ง
อ่าเป็นคนแจ้งแจ้งความจับ

มีการร้องห่มร้องไห้กระซิกไอ้หาเงินมาช่วยหน่อยเถอะ
และตำรวจสืบสวนสนประชาชื่นก็เลยใช้วีดีโอคอล
คุยกันเลยเขาบอกคุยกันเลยนะแปลกมาก
เขาบอกว่าเนี่ยออนสุธีไม่ได้อยู่ในคุกนะ

เขาก็เลยโทรโทรทางแบบวีดีโอคอร์
ก็เห็นหน้า ออนสุธี เห็นหน้าใคร

เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ทำงาน อ่า
เขาก็ยังบอกแล้วพอดีวันนั้นไปกับแม่
แม่เขาเลยถามว่าเนี่ยจำยายได้ไหมเขาบอกจำได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจเรื่อง
ที่ที่เล่ามาทั้งหมดจะบอกว่าตำรวจสนประชาชื่นทำไมคะ ไม่เข้าใจ คือไม่ไม่ก็คือว่าตัว
เป็นเจ้าของสำนวน เป็นเจ้าของสำนวน
แล้วตัวของเขาเนี่ยที่อ้างว่าถูกอุ้มไป

และเขาก็เลยไปอยากรู้ว่าประวัติเรื่องของคดีนี้เป็นยังไง
มีการแจ้งความสอนอประชาชื่นจริง ไหม อ่า อ่า
จนกระทั่งเห็นว่าอ้าวนี่เขาไม่ได้

ไอ้ตัวออนมันเรียกยากออนสุธี
กับตัวของพีรดารู้กันเป็นคู่หูกัน
ก็คือบอกว่าเขาบอกว่าเขาสนิทกัน

จริงแล้วมันมีข้อมูลอยู่ในคลิปอยู่

เดี๋ยวเราพักก่อนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

หรือว่าคดีก่อนหน้านี้ที่คนในครอบครัวโดนไปแล้วนะคะ

คือทางครอบครัวเนี่ย

พูดอย่างนี้นะคะทีนี้ก็เลย
ตกลงเขาเนี่ยวางแผน
ร่วมกับอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนสาวหล่อ
หรือเปล่านะคะก็เลยไปเกี่ยวข้อง
ว่าไปตามหาหลานที่โรงพัก

ก็เลยต้องมีการวีดีโอคอลมาว่า
หล่อเพื่อนของหลานเนี่ยไม่ได้อยู่ในคุก
ใช่เพราะว่าตัวของพิรดาอ่า

ออนสุธีสนิทกับตำรวจประชาชื่น อ่า

ความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องตั้ง

ไม่ใช่ครับคือจะได้รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะมีคลิปเสียง
มันจะมีคลิปเสียงให้คุณผู้ชมลองฟังนะคะ

เพื่อคือในคลิปเสียงเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่า

ยายบอกให้เรียกตำรวจไปช่วยไหม

ยายอะพูดอะไรเป็นเรื่องตลกไปเลยอะ อ่าวิ่

พูดเหมือนง่ายเลยว่ะแค่แค่คิดจะออกจากตอกก็มีคนเฝ้าแล้วปะวะ
ก็มันให้หนูเดินเข้ามาไม่ได้จับไม่ได้มัดแขนอะไรหนูเลย

อันนี้เป็นวิธีการพูดปกติของของหลาน
อยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่าค่ะ ใช่
ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เศร้าอะไรเลย ก็

มันเล่นละคร เลยอะ โอ้ ร้อยหน่อยปุ๊บ่ เห็นร้องไห้เลยทำเสียง เศร้า โศกเสียใจอ้างคนนั้นอ้างคนนี้คือถ้าเราถ้าเราลากไปอีกหน่อยใช่ไหม ใช ร้องไห้ เลย อ่า
โดนว่าโดนทุบมั่งอะไรมั่ง โดนทุบเอาโทรศัพท์ทุบหัวหัวปูดเลย
แล้วเราได้ยินเสียงคนอื่นไหมคะแวดล้อม
ไม่มีเสียงใครก็มีบางช่วงที่ออนสุธีโมโหเนี่ย
ก็อาจจะมีเสียงแบบตวาดอยู่ห่างนิดหน่อยในคลิปเสียงนะครับ
ทีนี้คือในคลิปเสียงเนี่ยพีรดาเนี่ยพยายามจะให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยถูกกระทำถูกอุ้มไปถูกข่มขู่อยู่
โดยที่ออนสุธีถูกกระทำด้วยหรือว่าออนสุธีเป็นคนบงการ

ทั้งที่จริงแล้วสองคนนี้รู้เห็นกัน

อันนี้คือทางนี้เชื่อว่าสองคนนี้เนี่ยวางแผนรู้เห็นกันเรียนสรุปถูกนะคะ อ่าทีนี้เมื่อสักครู่นี้ ครับ
ถึงขนาดวีดีโอคอลเนี่ยทำให้เห็นว่ามีความสนิทสนมคุ้นเคยกับตำรวจ
อันนี้คือยิ่งเพิ่มน้ำหนัก ครับ

ว่าพีรดาเนี่ยถูกกระทำใช่ไหมเรียนเข้าใจถูกไหม
อันนี้ถึงว่าทำไมถึงไปเกี่ยวกับสนประชาชื่น
แต่ทีนี้เรื่องทั้งหลายทั้งปวงมันมาจบตรงที่
พอติดต่อทนายสงการได้ทางนี้เขาก็ไม่ยอม
ไม่ได้สิครับ ทั้งรูปโปรไฟล์มีหัวงูด้วย
แล้วก็เอาสถานที่ขึ้นไปที่สารอาญา
ผู้เสียหายได้ยอมไม่ได้ อ่าทีนี้ก็เลยจัดการ

ถึงแค่ไหนแล้ว ตามขั้นตอนเนี่ยนะครับเมื่อ
เราก็พาเขาไปร้องแล้วก็นำเรียนท่านเลขาธิการศาลให้ทราบ
รองเลขานุการศาลอาญาเพื่อจะไม่ให้บุคคลอื่นใช้สถาน

ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเสียเงินไปแสนกว่าบาท
ดิฉันขอเล่าย้อนนิดหนึ่งได้ไหม ครับได้ครับ
เพราะนอกจากคดีเรื่องของการเอารูปหมาแมวไปหากินแล้วเนี่ยนะคะ

อะที่บ้านเนี่ยโดนอะไรอีกก่อนหน้านี้
บอกว่าก็เคยมีประวัติแต่สุดท้ายก็ใจอ่อนช่วยหลานนะ

แต่ว่าไม่ถึงตำรวจไม่ถึงเป็นขงเป็นข่าวใช่ไหมคะ?
ก็ที่เคยมีเริ่มก็ขโมยโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ครับ

โดนครั้งแรกหนึ่งเครื่องครั้งสองสองเครื่อง
โดยที่เขายอมรับไหมว่าเป็นเขาหรือเราแค่สงสัยคะ
คือเขาไม่กล้าเข้าบ้านเลยเขาเอาแล้วไปเลย

แต่ว่า คนอื่น ก็โดนในบ้านก็โดนทุกคนที่เริ่มเริ่ม
คนละกี่เครื่องเท่านั้นแหละ ครับ
เดี๋ยวนะคะถ้าที่ฉันขอย้อนกลับไปจริงชื่อที่แท้จริงเลยของคุณพีรดาเนี่ย
ชื่อตอนเขาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนี่คือชื่ออะไรคะ?

แล้วก็คนที่เปลี่ยนชื่อให้เขาเนี่ยก็คือตัวเขาเอง
แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลก็คือตัวเขาเอง
ตอนนั้นทางบ้านเอกใจไหมคะว่าทำไมหลานเราต้องเปลี่ยนทั้งชื่อทั้งนามสกุล

มารู้ตอนหลังแล้วตอนที่รู้ว่าเขาไปเปลี่ยนชื่อใหม่อะไรอย่างนี้
มารู้ว่าไปเปลี่ยนตั้งหลายชื่อ

ก็รู้จากที่ว่าเขาเอาอะไรอะ
หลักฐานอะไรมาให้ดูว่าเขาไปเปลี่ยนมาอะไรแบบนี้

คือเขามาหาลูกเขาแล้วเขาก็ถึงจะแบบ

มีลูกแล้ว มีลูกสองคน

ก็คือยายของพีรดาด้วย ใช่
ใช่ ยายของเขาก็ต้องเป็นคุณทวดใช่ไหม
เป็นคุณทวดของหลานคือลูกของพีรดาใช่ไหมคะ

แล้วคุณยายเนี่ยเลี้ยงลูกพีรดาด้วย
แล้วลูกพิรดาตอนนี้ก็อยู่บ้านคุณยายด้วย

โดยมากเขาไปอยู่กับพวกธอมพวกเพื่อนเขานั่นแหละครับ

ไปสร้างวิรเวรวิรกรรมข้างนอกกัน
ในแต่ละครั้งที่มีเรื่องมีราวทางบ้านรู้ไหมคะ

เวลาเดือดร้อนเนี่ยถึงขั้นไหนที่เรียกเดือดร้อนแล้วทางบ้านถึงทราบ

ผมเคยประกาศไม่ให้เขาเข้าบ้าน

เข้ามาบ้างอะไรบ้างเราก็แม่เราเราก็เลยต้องหยวน

แต่ทีนี้คือเวลาที่ครอบครัวรู้ว่าเขามีเรื่องเนี่ยรู้ไหมคะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหน

ทราบไหมคะว่าแรกไม่รู้เขาไม่บอก ครับไม่บอก
เขาก็บอกเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ

คุณลุงกับคุณป้าของพิรดาออกมาเองเนี่ยนะคะ
พอถูกกลับไปย้อนประวัติเนี่ย

กลัว ทนายสงการก็กลับไปย้อนดูใช่ไหม
ดูประวัติแล้วน่ากลัวถ้าเราปล่อยไว้
ก็จะไปกระทำต่อผู้อื่นอีก
หรือจะไปพาผู้อื่นมาหลอกอีก
ใช้สารเป็นสถานที่ในการหลอกลวงผู้อื่นอีก
เรายอมไม่ได้ครับแล้วก็เมื่อดูแล้ว

เอาหมาเอาแมวที่ป่วยที่เจ็บมาโพสต์

เป็นเคสตัวอย่างถ้าใครเนี่ย

ในศาลท่านต้องรีบจดแจ้ง

เพื่อจะได้ดำเนินการ
ตามกฎหมายนะครับ เรื่องนี้สำคัญครับ
คือจากที่นักข่าวไปค้นดูเนี่ยทั้งชื่อจริงก็หลายชื่อนะคะคุณผู้ชมหลายชื่อนามสกุลเปลี่ยนด้วยชื่อเล่นเนี่ยมีสองชื่อ

แต่ว่ามาเปลี่ยนตอนนี้เป็นชื่อเหม๋ยนะคะ
ชื่อบัญชีก็มีหลายชื่อ

ซึ่งแล้วถ้าย้อนกลับไปดูนะคะคุณผู้ชม

คืออาศัยความศรัทธาหลอก

จริงเขาเป็นคนรักสัตว์ไหมคะ?
ดูแล้วไม่น่านะครับคือ

เราก็ดู คือผมรู้ว่าเขารักครับรักตัวเอง
ใช่ใช่ ครับ ใช่

แต่ต่อหน้าลูกทำเป็นว่ารักลูก

เขาบอกอะไรนะอยู่กับป้าใช่ไหม
บอกว่าอยู่กับญาติ ญาติของเพื่อนเขา อยู่กับญาติใคร เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตอนเด็ก

ลูกไปเที่ยว เขา พา พาไปแล้ว แล้วยังไงคะ ผมไปลง ที่สนามหลวงฮะ

เขาบอกว่าเขาเหมือนกับว่า

เขาบอกพาลูกไปธุระหา

บอกว่าลูกอยู่กับญาติของเพื่อน

เหมือนกับที่เขาเขารับรับ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์

อันนั้นน่าจะใช่มั้งแถวปะเก็ต

แล้วเขาไปเจอ เขามามาถามมา

เขาเจอเด็กแล้วเขาก็เอาเด็กไป

แล้วก็มาตามสุดท้ายตามจนเจอบ้าน

มาเจอบ้านมาถามกับที่บ้านว่า

วันคะโอ้โห หลายวัน

โดยที่โดยที่ระหว่างนั้นพีรดาไม่ได้
ไม่ ทุกข์ร้อนอะไรเลย ไม่ เขาไม่

หมามันยังรักลูกมันเลย

ซึ่งตอนนั้นลูกคนโตเนี่ยยังเด็กอยู่

ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดสิบสอง สิบเอ็ด อ่าไม่เป็นไร

ก็ไม่อยากให้เด็กรับรู้นะคะแต่ทีนี้เรื่องยังไม่จบ เรื่องยังไม่จบ

ถ้าใครไปใช้ศาลเป็นที่หลอกลวงประชาชน

สงการวางไว้หรือยังว่าจะไปถึงใคร

ว่าไม่ได้เอาคนนี้คนเดียว ไม่ฮะต้องเอาทั้งกระบวนการต้องเอาให้สุด ก็คือวันนี้ก็คือไปพบ
กับท่านเลขาธิการศาลยุติธรรม เลขานุการศาลอาญาแล้วก็ผู้ประการประจำศาลอาญา
คือไปเรียนปรึกษาท่าน แล้วท่านบอกไหมคะว่าจะจะใช้ข้อระเบียบ บังคับ กฎหมาย ก็ คือ คือวันนี้หลังจากพบท่านแล้ว
แล้วก็เราก็มาแจ้งความพนักงานสอบสวนกองปราบปรามอ่า

รับเรื่องราวสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตัวของพี่เขาเนี่ยดำเนินคดีฐาน

แล้วก็ในเรื่องของของผมเนี่ยก็ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการเกี่ยวคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ อ่า

แล้วก็ในเรื่องของมาตราสิบหก

ให้ทนายสงการลองเปิดดูนะคะว่าถ้าจะสาวจริง
ว่ามันเป็นขบวนการไม่ใช่แค่พีรดาที่ทำกับคุณลุงคุณป้าเท่านั้นเนี่ย
จับสาวไปถึงไหนเดี๋ยวขอกลับมาอีกนิดนึง
เรื่องตำรวจตกลงเนี่ยเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
ถึงอยากจะร้องให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบคือเราสงสัยว่าเกี่ยว
จนจะให้เขาตั้งกรรมการสอบเลยหรือสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างเพจแหม่มโพดำเนี่ยนะคะก็บอกว่า ถูก ถูกมิจฉาชีพที่ว่านี้เนี่ย
เอาภาพเด็กป่วยมาขอความช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นแอดมินเพจเองหรือว่าลูกเพจเนี่ย
ก็โอนเงินไปช่วยนะคะหรือว่าในอีกเพจหนึ่งสัตว์โลกกวนตรีเนี่ยนะคะ
อันนี้ชื่อเพจนะคุณผู้ชม เขาก็แฉเช่นเดียวกันนะคะ
แฉเช่นเดียวกันว่าเนี่ยโจรชื่อแคร์เขาใช้ชื่อนี้นะคะ
แล้วก็เขาก็บรรยายว่ามีอะไรอย่างไรบ้างก็คือพยายามพยายามจะแบบกระจายข่าวกัน
เพื่อบอกว่ามีคนทำแบบนี้นะแล้วก็มีคนเหมือนกับอาศัยความเมตตาสงสาร
นี่อาศัยความศรัทธาของคนไทยเรา ก็ช่วยกัน
ทีนี้ ทนายสงการที่บอกว่าเป็นขบวนการเนี่ยเอาจริงโดยหลักฐานมันสาวถึงอยู่แล้ว

ผมเชื่อว่าเกินสองคนเพราะว่าเพราะว่าพฤติการการวางวางวางแผนเนี่ย
ตัวของพิรดาทำคนเดียวไม่ได้แน่นอน
ไม่ว่าเรื่องของการจะใช้การคุยการติดต่อทางไลน์หรือวางหมาก
ในเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือ

จากตัวของพี่เขาพูดมาเลยนะครับว่าตัวของพี่เรดาอ้างว่า
ที่เราบอกเรียนท่านผบชนที่เรารักเคารพเนี่ย
สั่งสอบข้อที่จริงว่าจริงไม่จริงให้มันชัดเจน
อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่สอบก่อน

สอบก็คือหนึ่งดูซิว่าจริงไหมอะไรไหม
ให้มันชัดเจนเพราะว่า เรื่องนี้มันมีผลกระทบครับ อ่า อ่า
ทีนี้ค่ะพอมาถึงตรงนี้แล้ว
นอกเหนือจากคดีซึ่งทนายสงการถูกเอาไปอ้างแล้ว

มันไม่น่าจะใช่ขบวนการใหญ่ใช่ไหม?

คือมันฝังลากลึกแล้วเขาบอกว่า

บอกได้เลยครับว่าสันดรมันขุดได้
แต่เขามันฝังลากลึกแล้วขุดยาก
ต้องอาศัยกระบวนการทางศาลและราชธรรมขัดเกลาจิตใจ
ไหนก็ไม่อันนี้ก็ไม่ทราบของโรงแรมนะเขาจะแจ้งความ

ใช่ฮะมีใครเอาไปลง
ลงรูปโรงแรมเขาด้วยอะไรเขาด้วยเนี่ย
ติดว่าติดต้องสองแสนกว่าอะไรเนี่ยประมาณนะครับ
จริงตัวหลานคือพิรดาเนี่ยนะคะ

เขาไม่ให้ทำงานเลย
ก็คิดว่าเขาก็ทำอาชีพนี้แหละ
คือมันกลายเป็นอาชีพแล้ว นะครับ เป็น อาชีพไปเลย

แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยถูกดำเนินคดี

ยังใช้สถานที่ของศาลเนี่ยในการหลอกผู้อื่นอีก
กรณีนี้เนี่ยกรณีข่าวนี้เนี่ยคือโดนจับแล้วโดยสนประชาชื่น

สองท่านมาร้องเอาเรื่องแต่ว่าอีกท่านหนึ่งไปประกันตัว

หรือยังไง คืออันนั้นครับเรื่องประกันตัวประกันออกมาก่อน
แล้วที่มาร้องเอาเรื่องนี้คือมันเป็นเรื่องที่หลัง
ที่เรารู้ว่าเขาหลอก ที่เรารู้ว่าเขาหลอกเราถึงต้องต้องจัดการกับเขา ไม่รู้ไงครับว่ามันหลอก
คือที่เขาประกันตัวไม่ได้ประกันเรื่องนี้ประกันคดีเก่าใช่ไหม
ประกันคดีเก่าดิฉันเข้าใจถูกนะ
คือประกันไปคดีเก่าแล้วพอมารู้เรื่องนี้เนี่ยตอนนี้ตอนนี้หาตัวเจอยังคะ?
ยัง ยังไม่เจอคงสวมหลวงพ่อโกยแล้วครับเพราะนี่เขาก็ดีใจ
เพราะทางพิรดาบอกว่ามีไลน์ทนายสงการเขาก็เขาก็เห็นเข้าใจว่าเป็นไลน์ผม
เขาก็ดีอกดีใจเจอผมเสร็จแล้วผมบอกไม่ใช่
เพราะผมไม่เคยคุยกับใครเรื่องทางไลน์คือผมปกติผมไม่ค่อยคุยอยู่แล้ว
แต่แน่ใจใช่ไหมว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ตัวเขา
เชื่อว่าพอเป็นข่าวแล้ว ครับ วันนี้เพิ่งแจ้งความ
แต่กองปราบไวเพราะกองปราบเขามีข้อมูลอยู่แล้วว่า

คือแจ้งความกองปราบร้อยรับคำร้องทุกข์เรียบร้อยแล้วฮะ

ต้องกองปราบเขาตรงไปตรงมา

พีรดากับพวกถูกดำเนินคดีอะไรบ้าง
แล้วก็ที่นำไปฝากขังต่อสารอาญาเนี่ยในคดีอะไรบ้าง

ประเภทที่ไปหลอกเขาแล้วก็ไปซ้ำเติมเขาอะไรเขา

ทนายสงการเคยเจอใครเอาชื่อเอาภาพไป
คือยังไม่จะยังไม่จะอะไรนี่จะจะ
เคยไปอ้างไปนัดกินข้าวไปดินนงดินเนอร์เราไม่รู้เรื่อง
บางทีก็โทรมาอันนี้มาถึงแล้วนะอยู่ร้านอาหารงง
บอกร้านอาหารอะไรวะแล้วงงอะฮะ
ไปหลอกเขานี่เป็นทีมงานคือประเภทต้องเดินคดีให้หมด

โดยปกติแล้วทนายสงการไม่ใช่อยู่ดีจะแบบติด
ไม่คุยง่ายหรอกครับแล้วผมไม่เคยคุยเล่นคุยอะไรกับใครด้วย

บางทีคนทักแชทมากินข้าวยังนอกเรื่องผมก็บล็อกเลย

แต่คราวนี้ว่าจะมาลักษณะเป็นแบบมิจฉาชีพ
ที่จะให้เตือนคือไม่ใช่ใครจะเอาไปอ้างง่าย

แล้วก็ต้องดูวิธีการคุยด้วยจะคุยคดีเป็นหลัก
ครับก็คือหนึ่งเราให้ความรู้ไปควรทำยังไงค่ะ
เพราะช่วงนี้คือบอกว่าเราแนะนำเวลาเราแนะนำช่วยเหลือใคร
ก็บอกว่าไปหาหน่วยงานนี้หน่วยงานนั้น
หรือไม่ถ้าเกิดเราว่างภารกิจก็พาไปแจ้งความ
ส่วนนอกจากนั้นแล้วถือว่าเราส่งมอบให้กับตำรวจ
ตำรวจส่งอัยการอัยการฟ้อง ศาลหมด ภารกิจเราแล้วครับ อืม อ่า
และเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำคัญก็คือว่า
ถ้าใครถูกหลอกในบริเวณศาลอย่าไปกลัวอย่าไปเกรง

เพื่อให้ศาลหัวหน้าศาลอธิบดีพวกศาลศาล

เดี๋ยวความคืบหน้าอย่างไรค่อยว่ากันนะคะ

ตำรวจกองปราบเชื่อในความสามารถต้องได้ตัวทั้งคู่มา

พิจารณาเรื่องไต่สวนเรื่องละเมิดอำนาจศาลครับ อ่า
ปีใหม่ก็ไม่เว้น ไม่เว้นแหละครับ

ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณลุงคุณป้าของพิรดานะคะ